จริงดื่มน้ำอัดลมคลายร้อนช่วงหน้าร้อนก็ดีคุณผู้ชม

นอกจากวิธีการคลายร้อนอย่างการดื่มน้ำอารมณ์เย็นแล้ว
คุณผู้ชมมีวิธีการคลายร้อนยังไง
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยเผื่อเราสองคนจะได้ไปใช้บ้าง
ฉันแบบอยากแบบนอนตากแอร์อยู่บ้าน
แต่เดี๋ยวจะให้ดูจะให้ดูวิธีการคลายร้อนของน้องโซจู
น้องโซจูเขาคลายร้อนด้วยวิธีการไหน
จะเอาไปทำตามหรือเปล่าเอาลองดูก่อนค่ะ
Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vấn vương trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly hoen bờ. โอ้โห โซจูลูก
เดี๋ยวนะเขาเปิดเขาเปิดตู้เย็นเองเลยเหรอ?
เขาเอาจมูกเปิดเอาปากเปิดอย่างนี้เหรอแล้วก็
ไม่แน่ใจว่าเจ้าของเขาแง้มให้หรือเปล่า
แต่ทีนี้โอ้โหคงเป็นช่องที่เขาเข้าไปนอนประจำนะ

แล้วดูสิคุณแบบพอดีตัวมากเหมือนกับเจ้าของเคลียร์พื้นที่ไว้ให้แล้ว
ใช่แล้วเหมือนคนเรานอนตากแอร์ไง
โซจูก็ไปตากตู้เย็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะนี่โซจูเนี่ยเขาอายุเดือนกว่าเองนะ
แล้วก็ไปนอนให้แบบในตู้เย็นมันจะได้เย็นใจ
บอกว่าระวังนะเจ้าของน้องโซจูน่ะ
เดี๋ยวจะลืมจะปิดตู้เย็นไว้เดี๋ยวจะกลายเป็นโซจูแช่แข็งซะได้นะคะ
นี่ก็เป็นวิธีการคลายร้อนของน้องหมานะคะ